คุณผู้ชมครับวันนี้มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วเราก็ตรวจสอบมาให้นะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ
หลายเรื่องหลายราวก็เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เนี่ยแหละครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งนะครับ
ที่มีคนไปเห็นเนี่ยฮะ ดูได้แต่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
เพจดังได้แชร์คลิปวีดีโอที่ถ่ายจากในรถยนต์คันหนึ่ง
ให้เห็นชายคนหนึ่งกำลังขี่รถจักรยานยนต์ในอิริยบทสุดแสนสบายใจ
ไขว่ห้างนะครับหันหน้าออกข้างทางแล้วก็ใช้มือข้างเดียวในการกำคันเร่ง
อีกทั้งชายคนนี้ยังเร่งเครื่องบิดแซงขวารถกระบะ แล้วก็รถบรรทุกอย่างไม่เกรงกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เป็นภาพที่น่าหวาดเสียวมากสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
หลังมีการเผยแพร่ออกไปในเพจดังก็มีการแชร์ต่อไปอีกกว้างขวางเลยนะครับ
รวมแล้วก็หลายพันครั้งมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวสังคมออนไลน์
ตำหนิว่าเป็นการกระทำที่ไร้สำนึกไร้ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม
เพราะเพียงเสี้ยววินาทีอาจพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มศักดิ์
ขณะนี้ตำรวจภูทรเมืองเพชรบูรณ์กำลังติดตามตรวจสอบว่าคนขี่จักรยานยนต์คนดังกล่าวเป็นใคร
จะได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นอีก
คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเดินไปเดินมาแต่ในมือถือถุงกาวดมอยู่ค่ะ
เป็นจังหวะที่เหมือนกับรอรับผู้โดยสารนะคะ
เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้แล้วก็ถามว่าจะส่งผู้โดยสารไหวไหม
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์ค่ะ
หลังจากมีการแจ้งพิกัดผู้ชายคนนี้ว่าอยู่ในตลาดย่านรังสิตนะคะ
เราก็ตามไปดูแล้วเขาก็บอกว่าจริงแล้วเป็นการถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อความสนุกเท่านั้น
จากการสอบถามเนี่ยนะคะคือคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างตามวินที่ปรากฏบนเสื้อเนี่ย
เขาไปแจ้งความเอาไว้ว่าเสื้อวินเขาหายไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพปากคลองรังสิตแล้ว
แล้วผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปไปเอาเสื้อวินตัวนี้ไปใส่แล้วก็ทำท่าเหมือนดมกาว
เขาไม่ใช่คนขี่วินจริงเขาบอกถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เพื่อความสนุกเฉย
เกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปลักทรัพย์ในอพาร์ตเมนต์วาสนาอยู่ในเขตตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวได้นะครับคือนายสมชายเจียมเหมือนเทียอายุสามสิบ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าเข้ามาก่อเหตุลักตัดสายไฟฟ้าในอพาร์ทเมนต์จริง
แต่ระหว่างก่อเหตุไปเห็นผู้หญิงเดินอยู่ที่อาคารนะครับแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
แล้วก็เลยไปคว้าท่อนเหล็กจะตีใส่นะครับแต่ตำรวจก็เข้ามาห้ามปรามไว้ได้
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาเคยบุกเข้ามาลักตัดสายไฟฟ้าในอาคารแห่งนี้มาแล้ว
ซึ่งอยู่ระหว่างการปรับปรุงเป็นโรงแรม โดยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้
ขณะถือถุงปุ๋ยเดินหลบหนีออกไปแล้วก็ย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
คราวนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้ครับ
ส่วนที่ชนบุรีค่ะเกิดเหตุระทึกหนุ่มวัยสี่สิบสองคลุ้มคลั่ง
อีโต้จี้คอตัวเองบนสะพานคนเดินข้ามแยกบางเป้งบนถนนสุขุมวิท
แล้วทำท่าเหมือนจะกระโดดลงมาผู้ก่อเหตุคือนายกำแผงเสริมศรี
อยู่ในอาการซึมเศร้าร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
ตำรวจและกู้ภัยไตรคุณธรรมพยายามเกลี้ยกล่อม
และบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาภรรยาสุดท้ายใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง
ผู้ชายคนนี้ใจอ่อนลงมาจากขอบสะพานแล้วก็ปล่อยมีด
ตำรวจสพเสม็ดก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็ติดต่อภรรยาให้รับตัวกลับบ้าน
นายกำแพงเล่าทั้งน้ำตาค่ะว่าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ออกเวรเมื่อช่วงเช้าอยากให้ภรรยาไปนอนด้วยแต่ภรรยาไม่มาปกติไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เลยเครียดมาก่อเหตุนี้นะคะกู้ภัยบอกว่านายกำแพงเคยจะกระโดดสะพานแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อนค่ะ
ก็ต้องระงับอารมณ์ให้ดีกว่านี้นะครับ นะคะ
เพราะบางทีภรรยาก็มาไม่ทันเหมือนกันนะฮะถ้าไกลกันมากใช่